ยกร่างรัฐธรรมนูลตอนนี้อยู่ที่การพิจารณาของกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ที่พิจารณารายมาตราแล้วก็เป็นการประชุมนอกสถานที่

เมื่อวานมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของหมวดเจ็ด

หรือว่าบัตรใบเดียวที่มาคุณสมบัติ
ข้อที่ต้องห้ามหรือว่าอะไรต่างนานา
ตรงนี้เมื่อวานมีการพูดคุยกันเยอะพอสมควร
วันนี้นะครับจะเป็นการประชุมในวันที่สี่ของความเข้มข้น
ประเด็นอะไรน่าสนใจนะครับติดตามได้จากคุณนำโชคบุญชู

ชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับเชิญครับ
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นถือว่าได้เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สี่ของการพิจารณา
ยังเหลือหมวดรัฐสภาบางส่วนนะครับ
ที่คณะกรรมการนั้นจะพิจารณาต่อในช่วงเช้าของวันนี้
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในวันที่สี่นะครับ
กรทนั้นจะพิจารณาต่อในหมวดรัฐสภา
ซึ่งเหลือส่วนที่สี่นะครับบทที่ใช้แก่รัฐสภาทั้งสอง
และส่วนที่ห้าบทบัญญัติเกี่ยวกับการประชุมร่วมกันของรัฐสภา
จากนั้นนะครับจะเข้าสู่การพิจารณาในหมวดคณะรัฐมนตรี
ซึ่งมีสาระสำคัญที่มานายกรัฐมนตรีและคุณสมบัติของคณะรัฐมนตรี
ขณะที่การพิจารณาเกี่ยวกับระบบเลือกตั้ง
วานิชวิวัฒน์โฆษกกรทนั้นยืนยันว่ากรทมีมติคง
หลักการเดิมนะครับกำหนดให้ใช้ระบบเลือกตั้งสสแบบจัดสรรปันส่วนผสม
เคยเขียนไว้ว่าให้ฝ่ายให้ฝ่ายค้านนั้นเป็นรองประธานสภาผู้แทนรัศดรนั้น
ในครั้งนี้กรทไม่ได้บรรยัติไว้นะครับ
โดยบอกว่าเนื่องจากมีกลไกอื่นในการตรวจสอบอยู่แล้ว
ขณะที่ภาพรวมตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้นะครับ
กรทมีมติในเรื่องสำคัญสำคัญออกมาหลายประเด็นด้วยกันนะครับ
โดยเฉพาะการกำหนดให้สวนั้นมีไม่เกินสองร้อยคน
มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมจากกลุ่มสังคม ยี่สิบ กลุ่ม
มีวาระดำรงตำแหน่ง ห้า ปี เป็นได้วาระเดียวตลอดชีวิตนะครับ
และยังได้ปรับแก้ไขเรื่องคุณสมบัติของสว.
โดยห้ามบุคคลที่เป็นคู่สมรสหรือเครือญาตินะครับลงลงสมัครเป็นสว.
เนื่องจากผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วย
ส่วนคุณสมบัติของสวนั้นไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีนะครับ
แต่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในกลุ่มอาชีพไม่ต่ำกว่า สิบ ปี
นอกจากนี้ยังมีบทลงโทษถึงขั้นพ้นสมาชิกภาพของสวนะครับ
หากสววางตัวไม่เป็นกลางฝักฝ่ายทางการเมืองรวมถึงประชุม
รวมถึงขาดประชุมหนึ่งในสี่ของสมัยประชุมด้วยนะครับ
ความเข้มข้นของวันนี้นะครับจะอยู่ที่หมวดคณะรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งจะมีเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีด้วยว่ากรทนั้นจะมีมติออกมาอย่างไร
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ